ช่วงนี้วานบรูด้าโผล่มาให้เห็นกันเยอะค่ะ
หลายคนก็อยากจะไปเยี่ยมชมความสวยงามของท้องทะเลแล้วก็ธรรมชาตินี้

แว้นเจ็ตสกีลงไปถึงในน้ำแล้วนะคะ

คือไม่ได้จะไปแกล้งหรือว่าไปไล่อะไรมัน

แต่เวลาที่มันมีเจ็ดสกีที่มันค่อนข้างเร็วและแรง

ใกล้มันเนี่ยคือมันไม่โอเคนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะกลุ่มนักท่องเที่ยวเขาขี่เจ็ตสกีลงไปดูวานบรูด้ากลางทะเล

แล้วก็คือใช้ความเร็วสูงอะคุณ
เหมือนขี่แว่นแบบเพื่อไปดูมันนะคะ

ซึ่งมันเป็นการรบกวนการหากินของฝูงวานบรูด้า
นายสมพงษ์เพชรนาคผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเพชรบุรีบอกว่า
การขี่เจ็ตสกีลงไปรบกวนการหากินของวานบรูด้า
ถือเป็นการทำผิดระเบียบและกฎหมายเลยนะคะ
และผู้ขับขี่หรือผู้ควบคุมเรือเนี่ย
ต้องมีใบประกาศนียบัตรการควบคุมเรือตามที่กฎหมายกำหนดด้วย

แล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อการเดินเรือในทะเลได้คุณดูสิ
หลายคันมากแล้ววนลงไปกันแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดในวันชาตรีผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนะคะ

ก็น่ารักมากนะคะที่ยอมรับฟัง